ในพื้นที่ภาคอีสานหลังจากที่ฝนตกหนักตั้งแต่สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
คือหลักแล้วมีอยู่ที่ร้อยเอ็ดขอนแก่นและอุบลราชธานี
คือในช่วงที่มีน้ำท่วมเนี่ยถนนหลายสายจะถูกตัดขาดนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กลัวที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
เพราะว่าถนนมันใช้ไม่ได้จริงเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาป้ายไปปักเตือนไว้ว่า
แต่ยังมีคนถือคติไม่ไหวบอกไหวอยู่นะคะ
ฝ่าฝืนค่ะขับรถไปเลยบอกใช้ได้ถนนรถของผม เคยผ่าน
เคยผ่านล้อมันใหญ่ด้วยรถมันคันใหญ่ไปได้
แต่สรุปไปได้ไหมให้คุณผู้ชมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นร้อยเอ็ดค่ะ
มุมซ้ายของจอจมลงไปเลยค่ะ
มิดอยู่แล้วจะมิดอยู่แล้ว เหลือ

ครับ คือลงไปทั้งคันเลยนะคะ

หายลงไปแบบนี้เลยเพราะว่าเขาฝ่าฝืนป้าย
แล้วก็ต้องรบกวนพี่เจ้าหน้าที่
เอารถกู้ภัยยกสูง
ไม่ว่าจะเป็นกู้ภัยตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันรถยกสูงของมูลนิธิสว่าง

รวมถึงรถเกี่ยวข้าวของชาวบ้าน
ต้องมารวมตัวกันช่วยกันดึงรถกระบะสี่ประตูสีขาวคันนี้ขึ้นจากน้ำ
เพราะว่าเขาขับฝ่ากระแสน้ำเชี่ยว
จุดนี้คือถนนสาย ห้าศูนย์สอง ตำบลชานุวัน อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด
ไม่ใช่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่มีป้ายติดเตือนไว้นะ
เขาบอกมีเจ้าหน้าที่ติดป้ายไว้ห้ามรถทุกชนิดสัญจรผ่าน
แต่ก่อนหน้านี้มีรถบรรทุกขนาดใหญ่ฝ่าฝืนขับฝ่าน้ำไปเลย
คันนี้ก็คิดว่าตัวเองจะไปได้ก็เลยตามเขาไป
แต่สรุปสุดท้ายตัวเองตกลงไปอยู่ข้างทางจมน้ำแบบนี้นะคะ
สรุปสุดท้ายเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ช่วยดึงรถคันนี้ขึ้นมาได้
คนขับและผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยค่ะ
ไปดูภาพรวมของน้ำท่วมที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยคุณผู้ชม
หลังจากที่น้ำในแม่น้ำชีล้นตลิ่งทำให้ผนังกั้นน้ำที่บริเวณบ้านดินแดง
ตำบลดงสิงขาดยาวสักสิบห้าเมตร
ทำให้มวลน้ำมหาศาลทะลักเข้าไปท่วมบ้านเรือน
รวมทั้งพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านเสียหายกันบริเวณกว้างนะครับ
ถนนหลายสายถูกน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะที่ถนนสายห้าศูนย์สองตำบลชานุวัน
มีชาวบ้านในพื้นที่นำรถไถนาพ่วงเทลเลอร์ไปรับส่ง
ให้ข้ามไประหว่างสามแยกบ้านพนัทไปถึงเชิงสะพานข้ามน้ำชี
เขตอำเภอเมืองยะโสธรก็คิดค่าบริการรถเก่งรถกระบะคันละสามร้อย
รถจักรยานยนต์ก็หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเป็นการช่วยกัน

ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่อุบลราชธานีนะคะ
เน้นที่พื้นที่ท้ายน้ำของแม่น้ำมูล
จุดนี้คือจะเป็นกลุ่มที่น้ำเขาจะมารวมตัวกัน
สถานการณ์เอาเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้ในเขตอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบนะคะ
น้ำท่วมเป็นบริเวณค่อนข้างกว้างได้รับความเสียหายนะคะประมาณยี่สิบชุมชน
หลายพื้นที่ระดับน้ำท่วมสูงจนเกือบมิดหลังคาเลย
ทหารเนี่ยมิดหลังคาแบบนี้เลยอะสองชั้นอะ
ทหารเขาต้องเอาเรือท้องแบนเข้าไปลำเลียงผู้ป่วยและก็คนป่วย
ออกจากพื้นที่นะคะสองหมู่บ้านด้วยกันในตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม
จุดนี้น้ำท่วมสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร แล้วก็อพยพมาอยู่ที่ศูนย์อบพยพ
อกจากนี้ตระเวนเอาเรือท้องแบนไปรับส่งชาวบ้าน
ยังคงอาศัยอยู่ชั้นสองของบ้าน
บางคนยังอยู่ได้อยู่นะชั้นสองของบ้าน
บางคนออกมาทำงานบางคนออกมาซื้อหาข้าวของ
เพื่อที่จะเอาไปกักตุนไว้แบบนี้เนี่ยนะคะ
บลราชธานีพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
มีกำหนดจะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำด้วยนะคะวันพรุ่งนี้นะคะ
โดยจะไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจชาวบ้าน

เวลาที่ท่านนายกจะลงพื้นที่
เป็นช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะคะของวันพรุ่งนี้ค่ะ

ยังหนักอยู่นะคะให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะ

ส่งไลน์มาให้กำลังใจพี่น้องอีสานกันหน่อยนะครับ

แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าถ้าจุดไหนเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ไป

ไม่อย่างนั้นเขาต้องเสียเวลาไปช่วยเหลือนะคะ
แทนที่จะเอาเวลาไปช่วยชาวบ้านที่เขาเดือดร้อนจริง